ตำรวจสพคลองหลวงขอสารออกหมายจับมือปืน
ยิงชายวัยสี่สิบเอ็ดปีเสียชีวิตจมกองเลือด
แล้วก็ยิงลูกจ้างชาวกัมพูชาได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
คาดว่าปมขัดแย้งน่าจะมาจากเรื่องอะไรรู้ไหมคุณ
เรื่องของเป็นเพื่อนกันแต่ยืมมอเตอร์ไซค์ยืมรถจักรยานยนต์
แล้วไปทำเสียทำรถจักรยานยนต์เสียอะไรหลุด
ทำให้เจ้าของรถจักรยานยนต์ไม่พอใจเพื่อน

จากเหตุยิงกันนะครับมีผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บ
บริเวณบ้านพักข้างสวนมะละกอในตำบลคลองสองอำเภอคลองหลวง

ตำรวจสพคลองหลวงพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่มูลที่ร่วมกระตันอยู่
ก็เดินทางไปที่เกิดเหตุซึ่งเป็นเพลิงพักชั้นเดียว
บริเวณด้านหน้าบ้านพบศพของนายสมปองปฏิทิน
หรือว่านายหนึ่งอายุ สี่สิบเอ็ด ปีนอนจมกองเลือด
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดจุดสามแปดเข้าหลายจุดของร่างกาย
คือที่ศีรษะหนึ่งนัดกลางอกหนึ่งนัด
แล้วก็ชายโครงซ้ายหนึ่งนัดรวมถึงต้นแขนซ้ายหนึ่งนัด
ส่วนภายในห้องพักก็พบผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งนาย
ก็คือชายชาวกัมพูชาอายุสามสิบปี
ถูกยิงเข้าที่หัวไหล่ซ้ายบาดเจ็บนะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยรีบนำตัวชายชาวกัมพูชานี้

อกจากนี้ยังพบปลอกกระสุนขนาดจุดสามแปดจำนวนสามปลอก
แล้วก็หัวกระสุนสองหัวนะครับ
ทีนี้ตำรวจก็ต้องไปสอบสวนนางสาวนิออนปฏิทินอายุ สามสิบแปด ปี
ซึ่งเป็นน้องสาวของผู้เสียชีวิต
น้องสาวผู้เสียชีวิตให้การนะครับว่า
ขณะที่เธอนั้นขี่รถจักรยานยนต์กำลังจะกลับบ้านพักนี่แหละฮะ

จู่ลูกน้องซึ่งเป็นชาวกัมพูชาที่ถูกยิง

โทรมาบอกให้ช่วยหน่อยเพราะว่าลูกน้องก็ถูกยิง
โดยทีแรกนะนางสาวนิออนนึกว่าลูกน้องพูดเล่น
ก็เลยบอกไปว่ารอแป๊บนึงใกล้จะถึงบ้านแล้ว
แล้วก็เมื่อเดินทางมาถึงที่บ้านพัก
ก็พบร่างของพี่ชายของเธอนะครับ
นอนจมกองเลือดกองเลือดเสียชีวิตอยู่หน้าบ้าน

ลูกน้องนี่ขานรับออกมาจากห้อง
เธอก็รีบวิ่งไปดูลูกน้องชาวกัมพูชาคนนี้
ปรากฏว่าลูกน้องถูกยิงเหมือนกัน

ตัวนางสาวนิออนพยายามที่จะสอบถามว่า
ใครเป็นคนมายิงใครเป็นคนมายิง
คำตอบจากลูกน้องชาวกัมพูชาบอกว่า

ทีนี้ครับเธอก็ต้องรีบโทรแจ้ง หนึ่งหกหก
เพื่อขอความช่วยเหลือให้เอาคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาล
ก่อนที่จะแจ้งตำรวจแล้วก็ตำรวจมาอย่างที่เกิดเหตุนะครับ
สาเหตุเบื้องต้นนางสาวนิออนน้องของผู้เสียชีวิตคาดว่า
เกิดจากกรณีที่พี่ชายของเธอเนี่ย
ยืมรถจักรยานยนต์ของนายดิตมาใช้
ซึ่งจริงนายดิตก็เป็นเพื่อนพี่ชายเธอเหมือนกันนะ
แต่พอพี่ชายของเธอไปยืมรถมาใช้แล้ว
มันมีชิ้นส่วนอะไรของจักรยานยนต์มันหลุด

ใช่ครับเมื่อพี่ชายเธอเอารถจักรยานยนต์ไปคืนนายดิต
ปรากฏว่านายดิตส่งรูปรถจักรยานยนต์มาให้ดูในตอนเช้าของเมื่อวาน
บอกว่ามันมีอะไรที่หายไป
ตัวของนางสาวนิออนนะครับก็เลยบอกไปว่า
อะไรที่มันหลุดหายไปเดี๋ยวช่วยกันหา
แล้วก็ให้เอารถไปซ่อมซะเดี๋ยวพร้อมที่จะจ่ายค่าเสียหายให้
ค่าซ่อมไม่ต้องห่วงเดี๋ยวที่บ้านจะจ่ายให้

เอาจริงคือทางนางสาวนีออนก็เหมือนกับจะรับผิดชอบ

ชิ้นส่วนอะไหล่ที่มันหลุดหายไป
ก็ไม่คิดนะครับว่านายดิตซึ่งเป็นเพื่อนของพี่ชายเนี่ย
หวนกลับมายิงพี่ชาย
แล้วก็ลูกน้องซึ่งเป็นคนต่างด้าว
จนเสียชีวิตแล้วก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสแบบนี้นะครับ

คือยิงพี่ชายตายแล้วเข้ามายิงลูกน้องอีก
ถนะคะ ก็คือมีเขามีไนโก้คลองสามกับเด็กอีกคนที่ชื่อบอลรู้เพราะรถอยู่กับเขา บัณฑิตให้
คนจะเอารถนั้นมากลับมา

ทีนี้แหละครับตำรวจก็ต้องตามจับกลุ่มคนร้ายนะครับ

บันทึกภาพที่เกิดเหตุแล้วก็เก็บหลักฐานทางคดีทั้งหมด
ก่อนที่จะให้ชุดสืบสวนทำการตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ตามที่คาดว่าคนร้ายนั้นจะหลบหนีไปนะครับ

พบว่านายดิตหรือว่านายบัณฑิตยอดมะลิอายุ สี่สิบ ปี
จะพ้นโทษมาประมาณสองปีในคดีฆ่าคนตายนะครับ
แล้วก็มีพฤติกรรมชอบยิงปืน
ซึ่งเจ้าหน้าที่เคยเข้าตรวจค้นบ้านของนายดิตหลายครั้ง

แล้วก็นายดิตยังมีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติดอีกด้วยครับ

ได้ร่วมการประชุมตามจับมือปืน
ขณะที่พนักงานสอบสวนได้เดินทางไปที่ศาลจังหวัดธัญบุรี
เพื่อขออำนาจศาลออกหมายจับนายบัณฑิต
อกจากนี้ตำรวจได้สอบปากคำพยานไปบางส่วน
ส่วนสาเหตุที่แท้จริงอยู่ระหว่างการสืบสวนของตำรวจ
รวมทั้งยังพบนะครับว่าผู้ก่อเหตุเป็นผู้มี
พลในพื้นที่รอยต่อเขตจังหวัดปฐุมธานี
แล้วก็จังหวัดพระนครสิทธิยาอีกด้วยนะครับ